ไปดูคลิปที่โปรยไว้เมื่อเบรกที่แล้วนะคะเขาบอก

เกิดจากการตัดต่อคลิปหรือว่าเป็นเพลงที่
รถที่ติดกล้องเนี่ยเขาเปิดอยู่
แต่ภาพที่เราเห็นนะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยว่า

ก็เบียดกันไปเบียดกันมาแต่ว่าแหมรุ่นเล็กตัวเล็กอะเนาะ
โดนกระบะเบียดเข้าไปก็ปลิวเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าเป็นเฟซบุ๊คคลิปมันใช่ใครก็แชร์โพสต์เอาไว้
เขียนข้อความเล่าว่าปะทะไม่ดูรุ่นเลย
ยาริสกับฟอร์ดเรนเจอร์ได้ปลดปล่อยแล้วสบายตัวขึ้นมาหน่อย
กันเสร็จแล้วก็ขับต่อไปเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จบแยกย้ายเออเออดีจัง
ทางเข้ามอเตอร์เวย์ไปสุวรรณภูมิบอกพิกัดเอาไว้
คือมันเป็นมอเตอร์เวย์ฝั่งขาเข้านะคะ
จังหวะแรกเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูตามคลิปนะ
ยาริสเนี่ยเบียดปาดหน้ากระบะมาก่อนไง

ก็เลยถูกกระบะเบียดปึ้งเข้าไปเต็มคัน
คันเล็กอย่างยาริสก็ต้องเซออกไปทั้งคันเลย

จากนั้นกระบะก็แซงหน้าไปได้

เบียดกันไปหนึ่งครั้งสองคันก็พอ
พอเหมือนแบบได้เบียดกันสมใจแล้วอะเนาะ

ต่างคนต่างก็แยกย้ายขับเลนตัวเอง
ไม่มีการจอดรถลงมาแบบวางมวย

แล้วคือเหมือนกับว่าพอเบียดรถกระเด็นได้
อาจจะเหมือนกับว่าเออยอมก็ได้วะตัวเล็กแท้
ตัวใหญ่ก็อาจจะรู้สึกว่าชนะแล้วได้อยู่เลนนี้